เมื่อกี้ลุงตู่เขาอยู่นิ่งใช่ไหมไม่กลัวปืน

ลุงตู่จะดวงดีคุณ เอาจริงเป็นราชาโชคของราศีเขาเลย เหรอ
นะเมื่อวานเนี่ยนักการเมืองหลายคนนะ
อาศัยจังหวะที่ดาวพฤหัสดาวใหญ่ย้ายนะ
ทำพิธีมูเตลูขอนู่นขอนี่
ไปติดตามความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้งหกหกกันนะฮะ
เมื่อวานฮะสิบเก้าเมษายนดาวพฤหัสย้ายนะฮะ
เพราะว่าปีนี้ดาวใหญ่ย้ายเยอะนะคุณ

เขาบอกโอ้โหราศีมีนของพลเอกประยุทธ์จะดวงดี

เมื่อวานนี้นะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะฮะ
ก็เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวทะเบียนยหญิงคอควายหนึ่งแปดแปดหนึ่งกรุงเทพมหานคร
คนก็จับจ้องรถนายกเมื่อวานไปในฐานะนายกคุณ
ไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดนพเคราะห์ที่พระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับ
พลเอกประยุทธ์ทำการสักการะบูชาดาวพฤหัสบริเวณโต๊ะเครื่องสักการะหน้าพระอุโบสถนะครับ
ซึ่งขณะเดินปักทูบรอบโต๊ะก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสครับ
มีประชาชนส่งเสียงเชียร์พร้อมชูสัญลักษณ์ของเบอร์อะไรครับ
ภายหลังเสร็จพิธีนะฮะพลเอกประยุทธ์บอกบอกแบบนี้
บอกว่าอธิษฐานถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
และขอให้ครอบครัวมีความสุขส่วนที่ว่าดาวพฤหัสย้ายราศีเมื่อวานสิบเก้าเมษา
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ จริงเหรอคุณไม่ได้มูใช่ไหมอะอยาก
ข่าวถามต่อแล้วฮะท่านมามูเตลูก่อนเลือกตั้งหรือเปล่า
นายกตอบว่าอะไรเอาไปฟังนะฮะ อันนี้เป็นการมามู อธิษฐานอะไรคะอธิษฐานอะไรคะ ก็ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนไงล่ะ
ไม่เคยมีอธิษฐานเรื่องอื่นมีแค่นี้แล้วก็ขอให้ครอบครัวมีความสุขแค่นั้นเอง ไม่รู้ไม่รู้เราไม่รู้ทาง
อันนี้เป็นการมามูก่อนเลือกตั้งไหมครับ?

ผมก็ไปทำบุญก่อนสงกรานนี่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญหลังสงกราน
ถ้าทำให้ชาติศาสตร์กษัตริย์ประชาชนแล้วมันผิดตรงไหน
ทำไมต้องมองไปเรื่องนั้นทั้งหมดล่ะจ๊ะ

แต่นักข่าวถามอีกทีท่านมามูเตลูหรือเปล่าอันนี้ตอบได้
เห็นไหมล่ะแหมแต่ถ้ามาไหว้ดาวพฤหัสนะ
ทำพิธีกันอยู่ตรงนี้ท่านน่าจะรู้นะ

ดวงของชาวราศีมีนของนายกนะ
ตรงกับวันเกิดของนายกคือ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองสี่
คือดวงดีสุดแล้วเมื่อดาวพฤหัสย้ายราศี
เพราะเป็นดวงมหาเศรษฐี
เป็นราชาโชคเรื่องการเงิน

เกิดความก้าวหน้าถือเป็นปีที่ดีมาก
แต่ต้องระวังเรื่องของการวางแผนด้านการเงินให้ดี

คุณผู้ชมอยากรู้ไหมราศีต่างในดาวพระหัสย้ายเป็นไง

ผมสรุปให้นะฮะบุ๊คไทยรัฐนะครับ

ศักระหลวงพ่อโสธรนะครับ
แล้วก็มีการสวดคาถาบูชาองค์หลวงพ่อ
ผู้สื่อข่าวถามว่านี่เพราะดาวพฤหัสย้ายหรือเปล่า
มาไหว้ขอพรและขอพรอะไรบ้าง
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็ขอพรให้ปลอดภัย

ส่วนที่นครราชศรีมาเนี่ย
พื้นที่ของคุณสุวัสดิลิปตะพันลบนะครับ
ประธานพักชาติพัฒนากล้า
นำผู้สมัครสอสอโคราชทั้งสิบหกคน
มาไหว้พระนอนหินทรายอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี

ขอให้ได้เป็นสอสอจนได้รับชัยชนะ

ครั้งนี้มาขอพรให้ชนะการเลือกตั้ง
และขอให้ได้เกิน ยี่สิบห้า ที่นั่ง
มั่นใจครับว่าครั้งนี้จะต้องทวงคืน
แชมป์ในพื้นที่โคราชให้ได้ครับ
กลับไปดูพักรวมไทยสร้างชาติกันหน่อย
คุณผู้ชมมือเขายาวมากนะ
เขาปล่อยคลิปมือยาวนะหลายคนตกใจนึกว่าผี
แต่ไปดูคลิปเขาหมายถึงอะไรฮะ ทีมเศรษฐกิจของเรา มองไกลกว่านั้น เราดึงเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศ เพื่อสร้างงานสร้างรายได้
คั่งให้คนไทย ทีมเศรษฐกิจเราหาเงินได้ใช้เงินเป็น

ไปสาวเอาจากนักลงทุนต่างชาติ
เพื่อให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นนะครับ